หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ

หมอไทยดังกล้องโลก
ปราบไวรัสมรณะอยู่หมัด
ไวรัสมรณะนี่ก็คือกำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมีข่าวออกมา
คณะแพทย์จากโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ทดลองใช้ยาสองชนิดเป็นยาต้านไวรัสเอส
นำมาทดลองนะคะยังคงใช้คำว่าเป็นกรณีศึกษา
เอายาสองตัวนี้มาใช้กับผู้ป่วย
ซึ่งติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลราชวิถี
ผ่านไปสองวันก็คือสี่สิบแปดชั่วโมง
ปรากฏว่าอาการค่อยดีขึ้น
หลังจากที่นอนสมลุกก็ไม่ได้
เพลียขยับตัวไม่ได้ค่อยลุกขึ้นได้นั่งได้

แสดงว่าผลมันดีผลตอบรับมันดี
คือสิ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนเลยนะว่า
ผู้ป่วยรายนี้หายจากไวรัสอูฮันแล้ว
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ใช้ยาสองตัวนี้รวมกันไปเสร็จปุ๊บ
แล้วนอกจากนี้แพทย์ก็ออกมาแถลงด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์เกรียงศักดิ์อติพรวณิช
และนายแพทย์สืบสายคงแสงดาว
รายงานผลการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ
พบว่ากระบวนการรักษาด้วยสองตัวยาสองกลุ่ม
ก็คือตัวยาต้านไข้หวัดใหญ่ก็เป็นไวรัสเนี่ยนะคะ
จากนี้อีกหนึ่งยาที่ใช้คือต้านไวรัสเอส
ทดลองใช้กับผู้ป่วยสองรายที่อาการค่อนข้างหนัก
ไปสองวันสี่สิบแปดชั่วโมง
ผลที่เคยเป็นบวกมาตลอดสิบวันมันกลายเป็นลบ
และอาการของผู้ป่วยสังเกตได้ด้วยตาคือ

เอาฟังเสียงคุณหมอที่แถลงเมื่อวานหน่อยค่ะ
ก็ได้พยายามทำการรักษา
ปรากฏว่าก็ได้ผลที่น่าพอใจคือ
คนไข้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ผลตรวจโคโรนาไวรัสจากที่เป็นบวกกลายเป็นเป็นลบ
นะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

ผู้ป่วยที่รับการรักษาด้วยตัวยาสองกลุ่มนี้
เป็นผู้ป่วยผู้หญิงเป็นชาวจีน
ว่าติดเชื้อมาจากประเทศจีน

ป่วยเอามารักษาไม่ใช่ติดเชื้อมาจากประเทศไทย

ช่วงนี้ค่ะคนที่ทำงานหนักอีกหนึ่งคนเลยก็คือ

ประวัติสอบถามอาการของคนขับรถแท็กซี่ชาวไทยที่มีข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
รักษาตัวอยู่ที่ห้องปฏิบัติการด้วยนะคะเขาติดเชื้อซึ่งคนขับบอกว่าอะถาม
เขาถามคุณอนุทินถามว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
จำได้ไหมว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากอะไรคนขับเล่าให้ฟังบอกว่า
ไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีนจำได้ว่าคนเดียวด้วยนะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งและสังเกตว่าตอนนั้น
ผู้โดยสารนั่งอยู่แล้วก็ไอ หลังจากนั้นตัวเองป่วย
ก็เลยหยุดขับรถรักษาตัวทันทีขณะที่แพทย์ระบุว่า
คนขับรถแท็กซี่อาการดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้รอผลแล็บยืนยันสองแห่ง
ว่าหนึ่งถึงสองวันน่าจะรู้ผลที่สถาบันบำราชนราดูน
มีผู้เข้าข่ายต้องสงสัยรอการตรวจหกสิบคน
ส่วนผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนารักษาหายกลับบ้านได้
หายกลับบ้านได้แล้วตอนนี้เจ็ดคนและยังมีผู้ป่วยรักษาตัว
อยู่ที่บำราชนราดูลอีกสี่คน คนขับแท็กซี่
คนอื่นหลังจากได้รับทราบข่าวนะคะว่าไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
และติดเชื้อเขาก็มีความกังวลพอเกิดความกังวล
กรมการขนส่งทางบกก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
เชิญเชิญผู้ขับรถแท็กซี่เข้ารับบริการตรวจสุขภาพฟรี
เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคนขับรถแท็กซี่และผู้โดยสารนะคะ
ซึ่งโครงการนี้จัด สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ที่อาคารสี่กรมการขนส่งทางบกค่ะสร้างความมั่นใจนะคะ
ต่อคนขับเองหลังจากนี้ไป
ออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็มั่นใจคนที่เป็นผู้โดยสารก็มั่นใจไปด้วย
ใช่แต่ว่าเรื่องของการแพร่ระบาดหรือการกังวลว่า
แน่นอนว่าประตูชนคนทั่วไปยังคงกังวลอยู่
แม้แต่เราสองคนเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกกันตลอดคือ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือแมสหน้ากากอนามัยต้องใส่ป้องกันไว้นะคะ
คือเราเนี่ยเคลื่อนที่เร็วได้เห็นกลุ่มชาวจีนก็เลี่ยงซะ
ในพื้นที่เสี่ยงที่มีชาวจีนไปเยอะเราก็ไม่ไปซะ
เราเป็นคนเราเคลื่อนที่ไวได้แต่ถามว่าร้านอาหารน่ะ
เขาจะปิดร้านหนีเขาจะย้ายร้านหนีหรือเขาจะแก้ปัญหายังไง
มันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในโลกออนไลน์เลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าร้านอาหารที่แม่ออนที่แม่กำปองที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขามีการขึ้นป้ายคุณดูนะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ
ขออภัยไม่รับจีนและลูกค้าต่างชาติแล้วนี่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ปรากฏว่าหลังจากที่มีภาพนี้เผยแพร่ออกไป
ก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
มุมเราเองเราก็เข้าใจคนที่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร

ว่าถ้าเกิดว่าเขาติดเชื้อขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
แล้วตามรายงานข่าวบอกว่าภรรยาของเจ้าของร้านเนี่ยท้องอยู่ด้วย

หลังจากนั้นวิธีการแก้ปัญหาของตำรวจในท้องที่
ก็คือสพแม่อ่อนคือลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปคุยกับคนที่ดูแลร้านชื่อว่านางสาววราพัฒน์ทาเปียงอายุสามสิบสามปี
บอกว่าขอได้ไหมขอความร่วมมือให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อความที่เขียน
เนื่องจากว่าข้อความเดิมเนี่ยมันมีข้อความลักษณะคือมินเม
เหมือนกับว่าไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ถูกไหมหรือชาวต่างชาติก็ดี
เกรงว่าไอ้ลักษณะข้อความใจความนี้มันจะไปกระทบเรื่องของชื่อเสียงของจังหวัด
ไปกระทบกับความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีนหรือต่างประเทศชาติอื่นก็ดี
เปลี่ยนได้ไหมตำรวจในท้องที่ก็คือตำรวจสพแม่ออนบอกว่า
เปลี่ยนได้ไหมจากข้อความเดิมคือขออภัยไม่รับจีนและลูกค้าต่างชาติ
เปลี่ยนเป็นว่าอาหารหมด โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
นี่หรือสิ่งที่ตำรวจคิดนี่หรือสิ่งที่ตำรวจทำ
ให้บอกว่าอาหารหมดหมดตั้งแต่เช้าเหรอ
โทษนะภาพที่ปรากฏคนไทยไปนั่งกิน
แล้วคนจีนจะไปกินแล้วบอกว่าอาหารหมด
คุณคิดอะไรอยู่ แล้วคนไทยนั่งกินอะไรอยู่ล่ะคะในนั้น
แล้วจะบอกว่าอาหารหมดแต่เช้าเหรอคือมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาไง
เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านไปดูแลนะคะ
เรานำเสนอข่าวแล้วอยากสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้ดูแลร้านบอกด้วยนะคะบอกว่าคือขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปคือไม่ได้อยากจะไปทำให้ภาพลักษณ์ของจังหวัดเสีย
ไม่ได้อยากทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนกับไทยต้องได้รับผลกระทบ
แต่ก็กลัวไงก็กลัวตายเป็นเหมือนกันไงแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าชาวจีนเนี่ย
คุณคะคนที่ร้านภาษาอังกฤษยังพอได้ภาษาจีนพูดไม่ได้กว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องค่ะ
ไวรัสมันคงวิ่งเข้าหน้ามาแล้วอะถูกไหมเขาก็กังวลไงก็เลยเกิดเป็นภาพแบบนี้ขึ้น
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ เจ้าหน้าที่ คุณลงไปแก้ปัญหาเถอะ
หาวิธีการเอาที่ไม่กระทบจิตใจเอาที่ไม่กระทบความสัมพันธ์
ลงช่วยเขาหน่อยเนอะ แล้วนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจด้วย
สาธารณสุขจังหวัดค่ะนะ ช่วยกันนะคะ
เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของชาวจีนด้วยนะคะ
พรุ่งนี้แล้วสินะที่รัฐบาลไทยค่ะจะเอาเครื่องบินบินเหินฟ้าไปเลย
ที่อูฮันไปรับชาวไทยนะคะซึ่งยังคงติดในอูฮัน
และรอคอยจริงรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย
พรุ่งนี้แล้วไม่นานเกินรอเนี่ยนะคะส่วนหลังจากนี้หลายคนสงสัย
แล้วกลับมามันต้องเข้าสู่ขั้นตอนการกักกันโรคเนี่ย
ไปที่ไหนเขาบอกว่าเตรียมไว้แล้วนะคะ
ไม่ใช่ในพื้นที่กรุงเทพแน่นอนอาจจะอยู่ที่สัตหีบก็ได้เนี่ยนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคือช่วงบ่ายนี้
เป็นการยืนยันแน่นอนแล้วนะคะจากทางรัฐบาลค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ประชุมเรียกทุกหน่วยงาน
สรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ประเด็นสำคัญก็คือการหารือมาตรการดูแลคนไทยที่จะเดินทางกลับจากอู่ฮั่น
คาดว่าไปรับพรุ่งนี้บินออกไปรับแล้วก็มาถึงคืนพรุ่งนี้
สำหรับสถานกักกันชาวไทยที่มาจากอู่ฮั่นคำว่ากักกันนี่หมายถึงกักกันโรคนะ
ไม่ได้กักกันว่าเขาเป็นคนทำความผิดนะกักกันโรคสิบสี่วันเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขประสานงานกับกองทัพ
ขอใช้พื้นที่ในการดำเนินการขอไว้สองพื้นที่นะคะ
พื้นที่แรกพื้นที่ในกองทัพอากาศส่วนจุดที่สองคือกองทัพเรือ
โดยมีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะเลือกใช้พื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบในจังหวัดชลบุรี
โดยให้เครื่องบินเช่าเหมาลำสายการบินแอร์เอเชียบินไปรับแล้ว
แล้วก็จอดที่กลับมาจอดที่อู่ตะเภาแล้วก็จะให้ทุกคนเริ่มรวมถึงบุคลากรทั้งหมดที่เดินทางไปในเที่ยวบินเนี่ย
เข้าสู่สถานกักกันโรคซึ่งเตรียมไว้สิบสี่วัน
รอดูอาการด้วยและถ้าพบว่ามีผู้ป่วยหรือต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัส
ส่งตัวต่อเลยค่ะไปที่โรงพยาบาลอาภากรในฐานทัพเรือสัตหีบต่อไป
นี่เป็นขั้นตอนเบื้องต้นจากทางรัฐบาลนะคะ ค่ะ